ตลอดตลาด
ช่วงตลอดตลาดวันนี้ค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตราคาสินค้าในตลาดสดกันนะจ๊ะ
ดูสิว่าวันนี้ราคาสินค้าจะปรับขึ้นอีกหรือเปล่า
เริ่มกันที่ราคาของเนื้อสัตว์นะวันนี้หมูเนื้อแดงยังคงที่จากเมื่อวานอยู่ที่หนึ่งร้อยเก้าสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ
สะโพกไก่ค่ะหกสิบห้าบาทต่อกิโลกรัมแล้วก็เนื้อแดงวัวสองร้อยสามสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนไข่ไก่เบอร์ศูนย์นะคะ สี่ บาทต่อฟองค่ะ

ก็มีปรับขึ้นเล็กน้อยผักกาดขาวขึ้นมาอยู่ที่กิโลกรัมละสิบสองบาท

ผักชีไทยกิโลกรัมละสี่สิบบาท
และพริกจินดาแดงกิโลกรัมละห้าสิบบาทจ้า
เอาล่ะราคาสินค้าช่วงนี้อาจจะมีการปรับขึ้นสักเล็กน้อยคุณผู้ชม